คุณผู้ชมคะและทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้รวบรวมขั้นตอนข้อควรปฏิบัติและเรื่องของการแต่งกาย
เพื่อให้ถูกต้องเหมาะสมสมพระเกียรตินะคะในการวางดอกไม้จันทร์ที่ซุ้มวางดอกไม้จันทร์
และพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระเมรุมาตรจำลองทั่วประเทศนะคะ
ว่าขั้นตอนควรจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ

สำหรับกำหนดการในการเข้าร่วมพิธีวางดอกไม้จันทร์
ช่วงแรกจะเริ่มขึ้นในเวลา เก้านาฬิกา
ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ยกเว้นที่สวนนคราพิรม
เริ่มในเวลา สิบสาม นาฬิกาค่ะ
จากนั้นเวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ถึงเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ประชาชนหยุดวางดอกไม้จันทร์ชั่วคราว
เพื่อเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
และร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

เริ่มเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมวางดอกไม้จันทร์ในช่วงที่สองค่ะ
ส่วนขั้นตอนและวิธีการในการเข้าร่วมวางดอกไม้จันทร์สำหรับประชาชนมีดังนี้นะครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่จะแบ่งประชาชนที่เดินทางมาเป็นเก้าแถวนะครับ
ขั้นตอนที่สองเจ้าหน้าที่จะจัดระเบียบแถวทั้งเก้าแถวให้เป็นแถวละเก้าคน
ขั้นตอนที่สาม เจ้าหน้าที่ประจำซุ้มวางดอกไม้จันทร์จะคอยส่งดอกไม้จันทร์ให้กับประชาชน
ขั้นตอนที่สี่ประชาชนเข้าประจำจุดวางดอกไม้จันทร์
ถวายคำนับหนึ่งครั้ง แล้ววางดอกไม้จันทร์ที่พาน
จากนั้นถวายคำนับอีกหนึ่งครั้ง ก่อนเดินแยกออกซ้ายขวา
ด้วยเสื้อสีดำแบบสุภาพ มีแขน ไม่รัดรูป งดเสื้อแขนกุดหรือสายเดี่ยว
กระโปรงยาวสีดำคลุมเข่า รองเท้าสุภาพหุ้มส้นสีดำค่ะ
ซึ่งประชาชนควรเตรียมความพร้อมในเรื่องของยาประจำตัว
บัตรประชาชนที่ต้องพกติดตัวเสมอนะคะร่มหรือพัดก็ต้องเป็นสีดำค่ะ
รับประทานอาหารมาก่อนหรือนำอาหารพกติดตัวมาด้วย
ขอความร่วมมือนะคะว่าห้ามพกของมีคม
ส่วนเด็กคนชะลาก็ควรจะเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรศัพท์ผู้ติดต่อได้
ติดตัวเอาไว้เผื่อพลัดหลงค่ะ
ทุกจุดปฏิบัติเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพนะครับ